ก็เจ้าที่สืบสวนเอ่อออกวสี่แล้วก็พบตัวกำลังเดินอยู่ริมถนน สุวรรณภูมิสายสามครับ เขาก็พักอยู่แถวแถวลาดกระบัง เขาไม่ได้มีงานเป็นหลักแหล่งนะครับ ก็จะเดิน แต่เขาบอกว่าเขาเดินออกกำลังกาย

ชื่อ นางสาวโมนิก้านะครับชาวเยอรมันครับ มามา
อยู่ไทยถูกกฎหมายไหมครับพี่เข้ามาตามตมปกติไหม ทางถูก
กฎหมายครับ แต่ว่าตรวจสอบ จากพาสปอร์ตแล้วเนี่ยมีการ อยู่เกินครับ
ญาติก็ได้ดำเนินการแจ้งข้อหาดำเนินคดีเรื่อง
Overstay ครับ เกินมาเยอะไหมครับพี่ เกินมาประมาณปีหนึ่ง
ได้แล้วฮะ ขออนุญาตตรวจสอบอีกทีนะฮะแต่ว่า เออ ปีหนึ่ง ครับ
นเนี่ยอยู่เกินแน่นอนเอ่อห้าปีแล้วครับ ตีเป็นพาสปอร์ตนักท่องเที่ยว
ใช่ไหมครับพี่ เขาทำไมเขาต้องไปเดิน เออ ครับ

ยังไงครับพี่ เขาเนี่ยมีเอ่อห้องเช่า
รายวันรายเดือนเนี่ยเขาก็พัก
อยู่แถวแถวลาดกระบังเขาไม่ได้มีงานเป็นหลัก
แรงนะครับก็จะเดินแต่เขาบอกว่าเขาเดินออกกำ ครับ
ลังกาย เขารู้ไหมครับว่าเขาเป็นกระแสใน TikTok ในโลก
โซเชียลว่าแบบว่าไปหลอกลวงคนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ เขา
อ้างว่าเขาไม่รู้นะครับเขาไม่ทราบแล้ว
เขาก็บอกว่ายังไม่เคยมีลักษณะหรอก
ลวงแต่เขาบอกว่ามีบางคนก็มีคนน้ำมีเขาบอกคน

เขานะครับซึ่งที่บอกนะฮะว่าถ้ามีกรณี ครับ
ถูกหลอกลวงหรือว่ามีการหา

จ้งความได้ แล้วกรณีที่เขาขึ้น
รถชาวไทยเนี่ยไปให้ไปส่งอ่อนนุชบ้างส่งตรงอ

อ้างว่ายังไม่เคยมีลักษณะนั้นแต่ว่าไม่ได้ปักใจเชื่อ
นะครับครับ ล่าสุดก็คือแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ผลัก
ดันออกนอกประเทศนะครับพี่ อืมผมใช่ครับ